มาเลยจ้า อ่านภาษาอังกฤษอาจจะไม่ค่อยออก

เอาไปดูกันเลยนะคะคือที่นี่เป็นที่เดียว
ที่มีทั้งคาเฟ่และสวนน้ำอยู่ในที่เดียวกัน
เจ้าของชื่อว่าคุณสิริวัตรการามอายุสามสิบสามปีค่ะ
บอกว่าร้าน นี้แบ่งเป็นสอง โซนมีโซนคาเฟ่กับโซนสวน น้ำว่าจะทำธุรกิจ อะไรดี ที่ ที่แบบว่า ให้ให้คนข้างนอก
ส่วนคาเฟ่ก็คือนั่งกินนั่งชิวไงคะ

เออก็ ถือว่าเป็นโอกาส พักผ่อนแล้วก็ ถ่ายรูปไปด้วยนะก็เลยเรียกได้ว่าประมาณ ว่าเป็น
แต่ทีนี้โซนสวนน้ำเอ้าเป็นสวนน้ำได้ลงเล่นได้ด้วยไหม ได้สิ สไลเดอร์ นี่ นี่ไง โอ้สไลเดอร์เดอร์ดังเดอเดอเดอดังเดอ นี่น่าล่ะอยู่ที่ขอนแก่น สารสไลเดอร์ อ่าสไลด์เจ้า อ่าสไลด์แรงนี่ ตึ้งตึ้ง ใช่ ถ้าอยู่ภาคเหนือ อยู่ภาคใต้ โอ้ยเอาไปกันต่อนะคะ ที่โซนนี้เขาบอกว่าไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยมีเจ้าหน้าที่ดูแลค่ะ ส่วนอาหารอะไรอร่อย
ที่นี่เขาบอกว่าถ้าไปต้องสั่งเมนูปลาลุยสวน ไม่ได้บอกนะว่าเป็นปลาอะไร เพราะว่าคุณเลือกได้ ปลานิลปลาช่อนปลากระพงจัด

คะ ความสดนี่ชัวร์แน่นอน ยังไม่หมดค่ะ อาหารเซอร์ไดจิก signature ครับ คืออะไร?
พิซซ่าเตาฟืนพิซซ่าเตาถ่านโบราณแป้งบางกรอบรับประกันความอร่อยทั้งกินทั้งเที่ยวที่เดียว
ครบเลยบ้านยายคาเฟ่จังหวัดขอนแก่น ขอนแก่นนะจ๊ะ
พิซซ่าเขาน่าทานนะคุณสุภาษา เวลาเขาตัดมาเนี่ยโอ้โหเป็นชิ้นพอดีคำ ดูสิ
กรอบเพราะแป้งบางกรอบค่ะ ไอ้แบบแป้งบางกรอบเนี่ยเป็นที่นิยมมากนะ
ใช่แล้วแฮนดเมดน่ะเนอะพวกโฮมเมดอย่างนี้จะทำแบบนี้กัน
ผมว่าที่นี่มันเหมาะกับการพาครอบครัวไปคุณพ่อคุณแม่ได้นั่งทานอาหารอร่อยอยู่กับบรรยากาศดี

อยู่ได้ทั้งวันเลย

ไปตั้งแต่เช้าก็ทานกาแฟก่อน
เที่ยงหิวเริ่มเป็นอาหารแล้ว
และช่วงเย็นกาแฟอีกสักแก้วละกัน

มันใช่เหรอตอนเย็นกินกาแฟมันใช่เหรอสุพัสลา
ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็กินกาแฟกินช็อกโกแลตร้อน

ลูกอยู่ไหนอยู่ในสวนน้ำตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเลยค่ะ

เอาเป็นว่ากินเที่ยวที่เดียวครบค่ะ